ผลพวงจากการทิ้งงานของผู้รับเหมาที่ทิ้งงานสร้างสะพานนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเขาเข้าออกลำบากมาก
ภาพล่าสุดเนี่ยเป็นภาพของคุณยายวัย เก้าสิบ ปีที่ไม่สบาย
กู้ภัยต้องแบกคุณยายขึ้นหลัง
แล้วก็เดินข้ามสะพานไม้ไผ่เล็กแบบทุลักทุเลค่ะ
นี่ดูเวลาคนไข้จะเข้าออกนะครับ
มันลำบากขนาดไหน คุณมาทำทิ้งไว้แบบเนี้ย
แทนที่จะทำให้มันเสร็จไป นี่ไม่ได้แกล้งครับ

นี่เป็นภาพเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ

หลานก็ต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ขากลับสะพานที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ก็ต้องให้กู้ภัยช่วยแบกกลับไปส่งในบ้าน

คือตรงจุดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านอยู่กันอยู่ที่พื้นที่หมู่เจ็ดกับหมู่สี่
ตำบลบางขันแตกตัวเมืองสมุทรสงคราม
ผู้รับเหมาเนี่ยรับเหมาสร้างสะพาน
แล้วสร้างไม่เสร็จนะคะว่างเว้นไปนานกว่าสี่เดือนแล้ว
คราวนี้มันอยู่ครึ่งกลางชาวบ้านก็เดือดร้อนค่ะ
จะเข้าจะออกก็ลำบากสะพานก็ไม่มี
แถมดินอะไรก็ถูกขุดเอาไว้ครึ่งกลางนะคะ
ทีมข่าวไปดูจุดที่มีการก่อสร้างก็พบว่า
เครื่องไม้เครื่องมือยังอยู่นะคะอุปกรณ์ยังวางอยู่หน้างาน
ชาวบ้านบอกว่านี่เป็นโครงการสร้างสะพาน
ที่จะมีขนาดความกว้างหกเมตรยาวห้าเมตร
คือถ้าถ้าสร้างเสร็จเนี่ยทุกคนก็จะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการเดินทางนะคะ
ไปคุยกับคุณรัตนพลเหมือนพิมพ์ทองหรือว่าคุณบอย
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปแล้วก็เป็นหลานของคุณยายในคลิป
ก็บอกว่าเนี่ยคลิปนี้ก็มาจากที่คุณยาย
อายุเก้าสิบปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วต้องไปหาหมอ
ก็เนี่ยค่ะเป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จสักที
ตรงนี้คือที่สาธารณะที่มีการลงประชามติให้สร้างสะพาน
ให้ผู้สูงอายุในชุมชนเข้าออกนะคะจะได้สะดวก
เริ่มสร้างตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาคม
รวมระยะเวลาก่อสร้างตามสัญญาก็คือ สาม เดือน
แต่พอก่อสร้างแล้วผู้รับเหมาลงพื้นที่เพียงสามสัปดาห์เท่านั้น
ที่เหลือก็มามาหายหายสะพานก็เลยไม่เสร็จสักทีค่ะ
คือเราขอโครงการนี้เพราะว่ามีคนแก่จริงอะ
มีหลายคนมากมาสี่ห้าคนได้
แต่คือตอนนี้ก็คุกเข้าไปแล้วสองครับ
เพื่อว่าเพื่อว่าเวลาไปหาหมออะไรอย่างนี้มันจะได้สะดวก
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราสัญจรทางเรือได้แต่ตอนนี้เราทำไม่ได้แล้ว
ก็เลยมีโครงการนี้แต่ว่ามันก็ทิ้งทิ้งไว้จนจนเหมือนเหมือนลืมอะ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าแกมีปัญหาอะไรกันยังไงนะ

ชาวบ้านไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่เสร็จสักที
เพราะว่าตั้งแต่สิงหาคมแล้วถ้าสามเดือนก็น่าจะเสร็จได้แล้ว

เรื่องนี้ประหลัดอบตบางขันแตกให้ข้อมูลบอกว่า
ที่ผ่านมาเป็นช่วงหน้าฝนน้ำในคลองสูงขึ้น
ผู้รับเหมาก็เลยไม่สามารถสร้างสะพานต่อได้
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะทางอบตอบตบางขันแตกรับปากแล้วนะคะ
บอกว่าจะให้กองช่างติดตามผู้รับเหมามาแก้ไข
แล้วให้การก่อสร้างดำเนินต่อไป
ก็ขอให้เสร็จเร็วที่สุดช่วงนี้ฝนก็ซาไปแล้วด้วยนะคะ
ชาวบ้านจะได้สบายกับการเดินทางสักทีนะคะ